คุณผู้ชมคะเรากลับมาในสตูกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวกลับไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณทัศนัยโคตรทองนะคะ
ซึ่งก็ไปปักหลักรอรายงานข่าวกันตั้งแต่เมื่อวานตอนที่เปิดประมูล

ประเทศไทยเองก็ยังคงมีคลื่นอีกหลากหลายค่ะ
ซึ่งกศธชนั้นก็เตรียมที่จะนำมาเปิดประมูลใหม่
แต่เชื่อว่าผู้ประกอบการทุกรายจะไม่หวังน้ำเบาะหน้า
เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
คลื่นความถี่ในประเทศไทยที่สามารถนำมาเปิดประมูลในงานด้านโทรคมนาคม
จะหมดสัญญาสัมปทานในปี สองพันห้าร้อย
โดยกศธชอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะนำมาเปิดประมูลหรือไม่
จะสิ้นสุดสัญญาสัมปทานในปี สองพันห้า
ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและจัดสรรทรัพยากรโทรคมนาคมอธิบายว่า
อิทธิพลเรื่องคลื่นความถี่และการใช้งานโทรคมนาคมจะเข้ามามีบทบาทในการใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น
เพราะผู้บริโภคชาวไทยนิยมใช้โทรศัพท์มือถือ

เพื่อการศึกษาและด้านการแพทย์
ก็จะมีอย่างเช่น สองพันสาม ที่เขามีมีเทรนด์กันอยู่
หรืออย่างที่เราเคยเห็นไหมที่เราไปต่างประเทศ
ตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่เขาไปใช้กัน

เราพยายามที่จะทำเรื่อง สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับ

ก็จะพยายามที่เจรจาเพื่อเอาพืชมาประมูลนะครับ

ที่ถ้าสมมุติว่าเราปรับเปลี่ยนเป็นดิจิทัลเรียบร้อยแล้ว

พอเหลือปุ๊บเนี่ยเราก็จะนำมาประมูลได้
แม้จะยังมีคลื่นที่ยังเหลืออยู่
แต่เชื่อว่าการประกอบธุรกิจคงไม่มีใครหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า

เพื่อให้ได้คลื่นมาครอบครองในมือให้อุ่นใจ
เพื่อให้เป็นเจ้าตลาดในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมในประเทศไทย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน